ท่านผู้ชมครับที่สุรินนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีงานฉลองกระถิ่นนะฮะ
ที่วัดเขาก็มีหนังกลางแปลงมีการเปิดพงเปิดเพลงกันนะครับ
วัยรุ่นก็ทั้งวัยรุ่นในถิ่นวัยรุ่นต่างถิ่นก็เต้นกันไปเต้นกันมา
เขม่นท่าเต้นกันเปิดศึกไล่แบบแทงกันนะฮะ
จนสุดท้ายเนี่ยมีคนบาดเจ็บไปทั้งหมดเจ็ดคนคนหนึ่งเนี่ยสาหัสอยู่นะครับ

อันนี้เป็นบรรยากาศนะไม่รู้ว่าคนไหนท่าไหนนะแต่เนี่ยเขาจะมีหนังกลางแปลง
แล้วก็มีเพลงมีไฟเทคแบบนี้ด้วยอืมอ่า
อยากมาดูอยากมาเต้นอะไรก็ว่ากันไป นี่ฮะ อืม
วัดตุงคณิวาสอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเขาจัดงานกระถิ่นนะฮะ
จ้างหนังกลางแปลงมาฉายแล้วก็เปิดเพลงแดนซ์ด้วยนะฮะ ให้วัยรุ่นเต้นกันอย่างสนุกสนาน
แม่หลังจากนั้นไม่นานครับวัยรุ่นกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นต่างถิ่นเนี่ยที่เขามาเที่ยวเนี่ย นี่ฮะ
ไม่รู้ไม่ไปพอไปคือไม่พอใจวัยรุ่นกลุ่มที่บาดเจ็บยังไง
ต่อยตีกันแล้วก็มีดมันไล่แทงกันนะฮะ จนมีคนเจ็บเนี่ยเป็นวัยรุ่นชายเนี่ยเจ็ดคนด้วยกัน ค่ะ
คือในเจ็ดนี่มีคนหนึ่งหนักเลยนะฮะสาหัสนะครับ
เพราะว่าถูกแทงเข้าใต้ราวนมขวาทะลุปอดนะฮะ
ชื่อจตุลงสืบเสาะนามอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
นี่จตุรงค์นะฮะ ทะลุปอดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกหกคนนี้บาดเจ็บเล็กน้อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมา ท้องที่สพเมืองทีนะฮะ
ที่จังหวัดสุรินนะครับ หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็ลงพื้นที่นะฮะ
ก็ไปได้มีดของกลางมาสองเล่มนะฮะ ส่วนกลุ่มคนก่อเหตุก็โอ้โห
มันไม่ใช่มีดธรรมดานี่เขาเรียกมีดอะไรมีดดาบ
พกมาเที่ยวงานวัดเหรองานกระถิ่นเหรอ นี่แม่ นั่นน่ะสิ
มีดไม่ทิ้มปอดบ้างนะตอนพกมีดมา เมื่อกี้ยังคิดว่าเป็นลักษณะเหมือน
มีดปอกผลไม้มีดพกสั้นอะไรอย่างงี้ โอ้ย โอ้โหนี่จตุรงค์โดนเข้าไปเนี่ยฮะ
อีกหกคนนี้เจ็บเล็กน้อยนะ อ่าส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ตามสูตรแล้วฮะ ค่ะ
หนีค่ะ ก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลังเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
จะเห็นตำรวจเนี่ยตอนได้รับแจ้งเหตุก็ขับรถเข้ามาที่วัดที่เกิดเหตุนะฮะ
ช่วง ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาที
วัดตุงคณิวาส ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
แต่ตรงนี้ท้องที่สพเมืองทีนะฮะ
จากนั้นไม่นานจะมีจักรยานยนต์สี่คัน
แต่ละคันนั่งซ้อนสองรวมเป็นแปดคน
ขี่สวนทางกับรถตำรวจออกไป
คาดว่ากลุ่มสี่คันนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุก็ได้
เพราะหลังเกิดเหตุตำรวจต้องมาไง
ก็ตำรวจมาสี่ทุ่มยี่สิบสามใช่ไหม อ่าค่ะ
นี่สี่ทุ่มยี่สิบสี่ที่ขี่สวนออกไป

เป็นแค่ต้องสงสัยนะฮะอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เขาอาจจะเห็นแบบตีกงตีกันเขาขี่รถกลับบ้านก็ได้
ที่คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
แต่อันนี้จะเป็นช่วงโค้งก่อนที่จะจะเห็นก่อนหน้านี้
เพราะอันนี้สี่ทุ่มยี่สิบสามนาทีก่อนจะยี่สิบสี่นาที

ไปที่วัดนะฮะจุดเกิดเหตุวัดตุงคณิวาสนะฮะอ่านี่
เมื่อคืนนี้ที่มีงานนะ
หลวงพี่หลวงพ่อพระที่วัดก็ต้องช่วยกันเนี่ยฮะ
หรือ นั่งร้านเหล็ก จอหนังลำโพงลำโพง
รื้อออกหมดเลยอะแม่
มีจักรยานยนต์สีแดงดำคันหนึ่งจอดทิ้งอยู่นะฮะ
ไม่รู้ว่าเป็นของกลุ่มผู้ก่อเหตุหรือว่าของกลุ่มคนเจ็บนะ
นี่คันนี้นะฮะนี่

แต่ตอนนี้ตำรวจมาเอาไปไว้ที่สพเมืองทีแล้วนะ
ถือว่าเป็นของกลางในคดีเอาไปยึดไว้ก่อน

ถ้าเป็นของไอ้พวกผู้ก่อเหตุมันจะกลับมาเอาไหมเนี่ย
ใครจะกล้ากลับมาเอาพี่อุ๋ยทิ้งอย่างนี้แล้วเนอะ

หรืออาจจะเป็นของคนในงานก็ได้นะ
เผื่อใครจักรยานยนต์คันนี้นะฮะ
เมื่อวานอาจจะแบบโอ้หนีตายเอาชีวิตรอดก่อนก็

สพเมืองทีเอาไปไปเก็บไว้ก่อนนะฮะ

คุณเอกพลบุตรอำภัยหัวหน้ากู้ภัยที่เข้ามาช่วยเหลือระงับเหตุเมื่อวานนี้นะฮะ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นก็มีทั้งในแล้วก็นอกพื้นที่
มาเที่ยวงานกระถิ่นเมื่อคืนนี้
จากนั้นก็ทะเลาะกันวิวาดกันแล้วมีคนเนี่ยถูกฟันถูกแทง
วิ่งมาหลบกันใต้กุฏิพระด้วย
นะฮะคนที่เจ็บหนักนี่คนนี้นี่แหละมาหลบใต้กุฏิพระ

วันนี้พ่อของจตุลงคนเจ็บนะฮะ
ไปพบพนักงานสอบสวนสพเมืองที
เพื่อจะให้ปากคำให้ข้อมูล
ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใคร
ไปเที่ยวงานเมื่อคืนนี้ก็ไปกับหลานชายสองคน
ไม่ได้ว่าโอ้โหเป็นกลุ่มคู่อาริกลุ่มวัยรุ่น
ในถิ่นต่างถิ่นยกพวกตีกันไม่ใช่เลย
ลูกชายเนี่ยพาหลานชายไปเที่ยวงานสองคน

ขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีมารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป

ทีนี้คนเป็นหลานที่มาบอกเนี่ยเขาได้เล่าให้ฟังไหมว่ามันเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาบอกมองไม่เห็น

นั่นก็บอกเขาด้วยว่าอาการลูกผมหนักอยากให้เขามาดูแลด้วยอะไรด้วยครับ
เพื่อนคนเจ็บนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุในงานมีการเปิดเพลงให้เต้นกัน
นี่ฮะนี่สมบูรณ์นะเพื่อนของจตุลงนะครับสมบูรณ์
บอกว่าผมเองก็ยืนอยู่ไม่ห่างจากจตุรงค์คนเจ็บนั่นแหละ แล้วมันก็มีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น
รู้อีกทีคือมีคนบอกว่าจตุลงเนี่ยถูกแทง ส่วนคนก่อเหตุไม่รู้ว่าเป็นใครจริง
แต่น่าจะเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นที่มาเที่ยวงานเมื่อคืนนี้ หนึ่งในผู้บาดเจ็บนะฮะ
ซึ่งเจ็บเล็กน้อยมีเจ็บเจ็ดคนนะฮะมีหกคนที่เจ็บเล็กน้อยเขาบอกกลุ่มผู้ก่อเหตุมีประมาณสิบคน
ไม่ได้มีแค่มีดนะมีปืนด้วย ตอนเกิดเหตุเนี่ย คือเป็นจังหวะที่ทุกคนกำลังเต้นกันอยู่ โอ้
แล้วก็มีการชกต่อยกันก่อน ก่อนที่กลุ่มคนก่อเหตุจะชักมีดออกมาไล่ฟัน
อย่างตัวน้องคนนี้เนี่ยสองคนนี้ที่เล่าให้เราฟังเนี่ยเขาบอกเขาก็ถูกฟันเหมือนกัน
นี่ไงรอยฟันน่ะ แต่ฟันไม่เข้านี่ โอ้ ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นจังหวะ มันทื่อหรือมันโดน เฉียวเฉียวหรืออะไรยังไง
หรือไปโอ้โหนี่นี่อันนี้ยาว

น้องเขาบอกพอพวกนี้ไล่แทงไล่ฟันแล้วมันก็พากันหลบหนีออกไป

เกิดแหม่มันนี่น้องเขาศักดิ์เลยนะ
ค่ะ หรือจะเหนียว

ว่าเข้านะ เข้าแต่ไม่ลึกแต่เด็กเขาบอกไม่เข้า ถามว่าน้องกลัวไหมเนี่ยกังวลไหมเนี่ยเกิดไปเจอมันอีกทำยังไงเนี่ยน้องบอกไม่กังวล ถ้าเกิดไอ้พวกนี้วนกลับมาอีกผมก็พร้อมสู้ อืม กลัวแน่นอนเลย ฮะ อุ้ย
ข้างหลังก็มาเลยครับ ตรงเป็นแผล อืมค่ะ จากนั้นยังไงต่อตรงนี้ ก็มีเหตุการณ์เกิด เออก็คือชกต่อยกันเลย อืมเราพอรู้จักกันไหมกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุเนี่ย ครับ ครับ ครับ ไม่ไม่รู้จักกันเลยครับ ไม่คุ้นหน้าด้วยครับ อะตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ข้อมูลแล้ว
เป็นวัยรุ่นต่างถิ่นนั่นแหละ เดี๋ยวจะไล่ตามตัวมาดำเนินคดี